คุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าการที่เจ้าหน้าที่จะเดินหน้า

อาจจะดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยืดเยื้อ
แม้ว่าข่าวที่ออกมาที่เราได้ยินได้ติดตามกันมาตลอดเนี่ยนะคะ
บางช่วงก็เป็นกระแสบางช่วงก็แผ่วไปก็ซาไปบ้าง
ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามเรียกว่าจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พยายามที่จะไปเจรจาเพื่อขอให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัว
แต่เรื่องก็ยังคงกลับนิ่งเฉยนะคะ
ดังนั้นวันนี้เราจะไปย้อนดูแผนปฏิบัติการ
เข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยพร้อมกันอีกครั้งจากรายงานค่ะ
ปฏิบัติการจับกลุ่มพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
ยังคงเดินหน้าวางแผนจับกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
ก่อนจะนำไปสู่คำสั่งของเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ให้ยกพระธรรมชโยพ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ด้วยเหตุอาภาษณ์ไม่มีอำนาจในการปกครองวัด
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพัน
ออกหนังสือถึงสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ขอให้ดำเนินการนำพระเทพยานมหาหมุนีหรือพระธรรมชโย
มารับทราบข้อกล่าวหาและใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดี

ก่อนเจ้าคณะใหญ่หนกลางจะทำหนังสือส่งต่อไป
อย่างเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีให้ดำเนินการต่อ
จนกระทั่งวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
ยังไม่พบการเข้ามอบตัวของพระธรรมชโย
เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จึงร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หารือในการดำเนินการกับพระธรรมชโย
โดยให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในฐานะหน่วยงานปกครองคณะสงฆ์เข้าเจรจา
ให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัว
ขีดเส้นตายยืดเวลาออกไปไม่เกินวันที่สิบธันวาคมนี้
พร้อมขอกำลังสนับสนุนจากทางตำรวจ หกถึงเจ็ด กองร้อย
ทั้งทีมแพทย์พยาบาลตำรวจสื่อสาร
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดและเฮลิคอปเตอร์
พร้อมปฏิบัติการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้พระครูวิจิตอาภากรเจ้าคณะตำบลคลองสี่
ยังได้ออกคำสั่งแต่งตั้งรักษาการแทนพระธรรมชโย

โดยแต่งตั้งให้พระวิเทศภาวนาจารย์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
มีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สำหรับการยกพระธรรมชโยออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนั้น

ให้ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้ตามปกติ

ที่จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย
หลังจากนี้คงต้องติดตามปฏิบัติการจับกุมพระธรรมชโย
และการแก้ปัญหาวัดพระธรรมกายต่อไป
แม้จะมีการดำเนินการทั้งทางโลก
โดยใช้กระบวนการทางกฎหมายและทางสงฆ์
โดยการประชุมมหาเทรสมาคม
หรือพระผู้ใหญ่เจ้าคณะเข้ามาร่วมดำเนินการด้วยก็ตาม
แต่คดีความกลับยังยืดเยื้อเรื้อรังเป็นเวลานานข้ามปี
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน